ภารกิจอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่สุโขทัย สุโขทัยเนี่ยนอกจากเจ้าหน้าที่จะช่วยเหลือแล้วครับผม
พระเองก็เหมือนกันฮะพระถึงขั้นไปปะทะกับน้ำไปช่วยเหลือชาวบ้านญาติโยมฮะ

โอ้ยไม่ไหว โอ้ น้ำแรงมากเลย เหรอ พี่โรด

นี่คือพระวัดหนองทองตำ

อนกันพระวัดหนองทองจึง

พิกัดบางจุดเนี่ยอย่างที่บ้านกล้วย

ที่สองเมตรฮะสองเมตรแปลง

นะอำเภอเมืองศรีสำโรงแล้วก็
ก็คีรีมาศแต่มีหนุ่มอารมณ์

ทัยหนุ่มอารมณ์ดีเนี่ยเขาอยู่ดี
เขาอยากจะร้องเพลงเหลือเกินมีความสุข

นั้นจึงร้องเพลงเรืออันนี้เป็นเพลง

ฮะ พายเรือลอยลำมาอยู่ตามคลอง มาพบนวลน้องอยู่หน้าท่า เทียบ

เรือเมื่อกี้ไม่ใช่บอลแพ้อะไรนะ

เลย อันนั้นมันอยู่ในใจอยู่แล้ว นะฮะ ไม่เกี่ยว อ๋อโอเคคือเข้าใจว่าเหมือนใจดีสู้เสือ
ก็เข้าใจแหละว่าจริงทุกข์จริงเครียด
น้ำท่วมบ้านไปแล้วอะ สุดๆหลายพื้นที่ก็บอกว่าคือเราจะได้ยินคำนี้บ่อยนะเดี๋ยวนี้เวลาเกิดภัยธรรมชาติ
เกิดมายังไม่เคยเห็น หนักมาก
ใช่ใช่ชัยภูมิที่บอกว่าในรอบ สี่สิบห้าสิบ ปีเลยนะคะ ทีนี้ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องทางภาคเหนือตอนล่าง